คุณผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะครับ
อีกเก้าชีวิตในถ้ำหลวงซึ่งน่าจะมีการทยอยนำออกมา
ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวได้กล่าวไว้
ในฐานะของผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ในการค้นหาผู้สูญหายที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับ
วันที่ครบสิบห้าวันที่หมูป่าหายเข้าไปในถ้ำ
ใช่ค่ะจริงสัญญาณมีตั้งแต่ตอนเช้าหกโมงเช้า
ที่ประกาศให้นักข่าวผู้ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย

เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจร
แล้วก็ขนส่งทั้งสิบสามชีวิตไปยังโรงพยาบาลนะครับ

ผู้ว่าบอกแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรบ้าง
สูบน้ำเรื่องของอากาศภายในถ้ำ
เรื่องของทีมค้นหาทีมช่วยนะครับ

รวมถึงสุขภาพของน้องหมูป่า

สุขภาพกายสุขภาพใจ
มีการแจ้งให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองทราบ
แล้วก็เห็นด้วยเรื่องเกี่ยวกับความพร้อมนี้
ใช่ครับสัญญาณเกิดขึ้นนะฮะเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้

นายนรงศักดิ์โอสธนากร
ออกมาแถลงข่าวถึงความพร้อมนะครับ
โดยเมื่อวานนี้ในช่วงสายนะฮะ

ภารกิจการนำทั้งสิบสามชีวิตออกจากถ้ำ
จะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบ นาฬิกา
และหากเป็นไปตามเป้าหมาย
คนแรกจะออกจากถ้ำน่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
แค่เมื่อวานคำพูดของนายนโรงศักดิ
พูดออกมาแบบนี้โอ้โหทุกคนก็เฮดีใจแล้วล่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้ว่าหรือว่าผู้บัญชาการสอรก็ให้ความมั่นใจ
บอกว่าไม่มีวันไหนจะพร้อมเท่าวันนี้อีกแล้ว
ปัจจัยที่สำคัญและปัจจัยที่ทำให้มั่นใจ
ว่ามีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะนำตัวหมูป่าออกมาจากถ้ำ
นั่นก็คือหนึ่งเรื่องของระดับน้ำภายในถ้ำ
โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับถือว่ามีระดับน้ำที่ต่ำที่สุด
ตลอดโถงหนึ่งถึงโถงสาม สามารถเดินเท้าผ่านเข้าไปได้
และบางจุดระดับนั้นลดลงสามสิบเซนติเมตร
ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในช่วงสิบกว่าวันนะครับ
อีกทั้งมีรายงานเรื่องของพายุลูกใหม่ที่กำลังจะเข้ามา
ซึ่งไอ้พายุลูกใหม่ก็ทำให้เรารอไม่ได้ไงคุณ
หากรอถึง สามถึงสี่ วันสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไป
ก็ต้องมีการเร่งสูบน้ำที่จะไหลเข้ามาในถ้ำ
เหมือนนับหนึ่งใหม่กันอีกครั้ง
ดังนั้นเราไม่นับหนึ่งเราเดินหน้ากันต่อนะครับ
เรื่องความพร้อมอีกเรื่องหนึ่งก็คือความพร้อมของทีมพี่เลี้ยงครับ
นักดำน้ำในถ้ำที่มีความเชี่ยวชาญจากต่างประเทศ สิบสาม คน
วกกับกำลังของหน่วยซิลของไทยอีกห้านาย

โดยวิธีการทีมดำน้ำสองคนต่อเด็ก๑คน
และทยอยออกมาทีละกลุ่มระยะทางกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
จะใช้เวลาไปกลับกว่า สิบสอง ชั่วโมง

คนแรกที่จะออกจากถ้ำน่าจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
นี่เป็นคำพูดของพบศูนย์ในช่วงสายนะของเมื่อวานนี้นะครับ
และอีกหนึ่งความพร้อมนั่นก็คือความพร้อมของทีมหมูป่าเองนะครับ
คือเมื่อหน่วยซิลสอบถามทางเด็กทุกคน
บอกเล่าถึงอุปสรรคและสิ่งที่จะต้องเจอระหว่างทาง
ทุกคนยืนยันว่ามีความพร้อมผมพร้อมทั้งร่างกาย
ผมพร้อมทั้งจิตใจและมีความแข็งแกร่ง
รวมทั้งครอบครัวก็รับทราบถือว่ามีความพร้อมรอบด้านนะครับ
ตัดสินใจที่จะนำน้องออกมาในดีเดย์วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
อีกหนึ่งเรื่องความพร้อมก็คือความพร้อมของทีมสนับสนุนครับ
นั่นก็คือเรื่องของการซักซ้อมตลอด สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้ฝึกซ้อมการวางจุดต่างให้มีความพร้อม

คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผบ.ศูนย์นี่แหละสำคัญมากนะ
วันไหนถ้าพบศูนย์มั่นใจบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการจะนำออกมา
ต้องนำออกมาให้ได้นะครับ
รวมถึงการเชิญนักข่าวเมื่อวานนี้ออกจากพื้นที่ก็เป็นหนึ่งในแผนด้วย
เพื่อใช้พื้นที่ทั้งหมดอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
เพื่อให้ภารกิจนั้นลุล่วงเป็นไปด้วยดีนะครับ
นั่นจึงเป็นความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้บัญชาการศูนย์สอบรระบุว่าถึงเวลาแล้ว
ที่จะต้องนำพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาให้ได้นะครับ